สวัสดีครับใกล้จะถึงวันหยุดยาวอีกแล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างทั้งตอนบนตอนล่างมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้อง
ปัจจัยหลักตอนนี้ยังเป็นเรื่องของลมหนาวแล้วก็เรื่องของฝนนะครับ

ตอนนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับมาบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
ตอนนี้เนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ช่วยดึงฝนจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยออกไปนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมนี้เนี่ยนะครับจะพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณปากอ่าวเบงกอก็จะค่อยๆลดบทบาทการช่วยเบาบางสถานการณ์ฝนไทยของเราไปนะครับ
ดังนั้นวันสองวันนี้ฝนอาจจะลดลงหน่อยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นครับฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ฝนเนี่ยนะครับจะถูกดันลงมาในบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภาคนะครับ
ที่ดันมาแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
อกจากจะทำให้เกิดฝนแล้วคลื่นยังคงสูงสองสามเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษแน่นอนแล้วครับ
ถ้าหากภาคใต้ฝนตกหนักตอนบนครับ
รสุมดังกล่าวก็ไปหอบเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ให้เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นเรื่อยนะครับ
ตอนนี้ลมหนาวก็จะค่อยเดินทางเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของเมืองไทยของเราก่อนนะครับ
จุดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
ภาคตะวันออกอาจจะมีลมแรงหน่อยนะครับ

ช่วงกลางวันแดดก็จะร้อนนะครับ

โดยเฉพาะใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่แม่ห้องศรเชียงรายนะครับ
เพราะว่าในช่วงที่มีคลื่นกระแสลมดังกล่าวเคลื่อนที่ผ่านก็จะทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้ในจุดที่ ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวทำกิจกรรมในช่วงระยะเวลานางกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการกันด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันบ้างนะครับว่าในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างไรกันบ้างสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร
ภาคเหนือครับวันนี้ถึงวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับอากาศเย็นถึงหนาวนะครับต่ำสุดที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
แต่ว่า แปดถึงสิบเอ็ด เนี่ยนะครับอุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบ องศาเซลเซียสครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับเช่นเดียวกันครับในระยะนี้ยังได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ช่วง แปดถึงสิบเอ็ด ครับจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ยอดภูเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับอากาศก็จะเย็นลงเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดครับจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีลมแรงด้วยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกครับเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ

ต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด

อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับต้องระวังนะครับ
ในช่วงวันที่แปดโอกาสการเกิดฝน
ละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร เก้าถึงสิบเอ็ด ครับ

เฉพาะบริเวณทางตอนล่างของภาค

ใครที่จะไปท่องเที่ยวทะเล

อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับ

ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
เน้นบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาค

คลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ในช่วงวันที่แปดถึงสิบเอ็ดมาลุ้นกันนะครับ
จะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ๒๒องศาเซลเซียต
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตั้งแต่เหนือจรดใต้นะครับ
แล้วก็ดูแลรักษาให้ดีเป็นพิเศษและท่ามกลางสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ